คุณผู้ชมคะในโลกออนไลน์มีโพสต์โพสต์หนึ่งค่อนข้างได้รับความสนใจเยอะ
คนก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อนะคะ
เป็นโพสต์ของคุณแม่คนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
เป็นชาวนครราชศรีมาบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
ในขณะที่ลูกชายวัยสี่ขวบก็ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดรุนแรงนะคะ
เธอออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยใช้ชื่อจิรวดีอินพเนาค่ะ
บอกว่าปฏิหารมันไม่มีจริงสำหรับครอบครัวของเรา
เมื่อต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ถ้าภูสู้ไม่ไหวแม่จะพาภูกลับบ้าน
แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะอยู่คนเดียวนานเพราะแม่จะไม่ปล่อยให้ภูอยู่คนเดียวนาน
คือเธอประกาศอยากจะขอรับบริจาคเงินเพื่อเป็นค่ารักษาให้กับตัวเธอแล้วก็ลูกอะนะคะ
บอกว่าขอรับบริจาคสมทบทุนค่ารักษาอาการป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดรุนแรงของลูกชาย
เพราะมันจำเป็นต้องใช้ยานอกบัญชีควบคู่ไปกับการรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง
ซึ่งยาราคาเม็ดละพันสี่ร้อยบาทนะคะ
เธอบอกเธอต้องการเงินหนึ่งล้านใช้เป็นค่ารักษาตัวลูกชายแล้วก็รักษาตัวเธอที่ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายด้วย
เธอเองก็ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง
ตัวเธอและสามีเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มกำลังเพราะต้องช่วยกันดูแลลูก
คนเห็นโพสต์นี้เนี่ยโอนเงินไปช่วยเหลือกันเยอะมากนะคะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปคุยกับนายจำนงแล้วก็คุณจิรวดีค่ะ
พ่อและแม่ของน้องภูนะคะ
ก็เป็นจังหวะที่กำลังช่วยกันดูแลน้องน้องนอนหลับอยู่ในเปรย์ตรงกลางบ้านใต้ถุนบ้านเนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าตอนนี้น้องเพิ่งได้ยาตัวใหม่ไปก็ยังมึนอื่นยาอยู่ยังกินข้าวไม่ค่อยได้
แต่เธอก็บอกว่าก็ได้รับความเมตตาจากพลเมืองดีจากประชาชนคนไทยหลายคนที่ใจดีโอนเงินมาให้
เนี่ยไม่ขาดสายเลยขอขอบคุณทุกคนจริงๆตอนนี้เนี่ยเธอได้รับเงินบริจาคมาประมาณเจ็ดแสนบาทแล้ว
แต่มันขาดอีกประมาณสี่แสนกว่าบาท
ถึงจะสามารถใช้เป็นค่ารักษาปลูกถ่ายไขกระดูกให้กับน้องภูได้
บอกจริงตั้งต้นก็ไม่ได้มีเจตนาจะเปิดรับบริจาค
แต่เพราะไม่มีทางอื่นแล้วจริงที่จะรักษาชีวิตของลูกเธอเอาไว้ได้
พอเธอป่วยเนี่ยเธอไปทำงานไม่ได้
สามีก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะต้องดูแลทั้งเธอแล้วก็ลูกอะค่ะ
บอกจริงค่ารักษาน้องภูลูกชายเนี่ยอยู่ที่สี่ล้านกว่าบาทนะคะ
แต่เพราะว่าน้องเป็นผู้ป่วยในโครงการโรคมะเร็งของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

แต่หนึ่งล้านบาทเนี่ยคือค่าปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วก็ค่ายานอกบัญชีค่ะ
เราสองแม่ลูกขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ
พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายและเพื่อน
ทุกท่านเลยนะคะที่บริจาคเงินช่วยเหลือ เรื่องค่าใช้จ่ายของน้องภูอะค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ที่ให้การช่วยเหลือในเรื่องค่าใช้จ่ายที่น้องจะต้องไปเปลี่ยนไขกระดูกค่ะ

ขอให้ทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน

ซึ่งสำหรับขั้นตอนการรักษาน้องภูหลังจากนี้
น้องจะต้องมีการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้

ประเมินว่าจะรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือว่าคีโมต่อไปได้ไหม
ถ้าไม่ดีขึ้นต้องกลับมาฟื้นฟูร่างกายก่อน
ถึงจะรับการรักษาด้วยคีโมหรือว่าเคมีบำบัดได้
ถ้ารักษาครบกระบวนการแล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการปลูกถ่ายไขกระดูกค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมเงิน
แต่ตอนนี้เนี่ยที่คนเป็นแม่เขากังวลคืออะไรรู้ไหมคะ

พอรู้ว่ามีใครที่ได้รับเงินบริจาคเยอะมันมาเลยนะ

คือโทรมาแสดงความห่วงใยขอข้อมูลส่วนตัวจนเธอรู้สึกระแวงไปหมดอะ
นี่ถึงขั้นถอนเงินทั้งหมดไปฝากไว้อีกบัญชีเพราะกลัวจะถูกหลอกอะค่ะ ก็โทรมาด้วยความห่วงใยนะคะ แต่ที่บอกว่าแปลกคือเขาพยายามที่จะ อยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราเอ่อใช้บัญชีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการเก็บเงินแล้วโทรมาเกือบยี่สิบสาย เราจึงต้องบล็อกไปค่ะ
บอกถึงขั้นต้องขอร้องมิจฉาชีพนะคะ
ฝากผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลยว่าขอเถอะเพราะเงินก้อนนี้ มันคือเงินรักษาชีวิตลูกชาย
เพราะฉะนั้นอย่ามาพรากชีวิตลูกชายเธอไปเลย
ส่วนอาการป่วยโรคไตของเธอเองล่าสุดเนี่ยเธอไปขึ้นทะเบียนขอใช้สิทธิ์รักษากับสำนักงานประกันสังคมเอาไว้
เพื่อรับการรักษาแล้วก็เปลี่ยนไตที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะ
ก็อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่แจ้งความคืบหน้า
ส่วนผู้ใจบุญที่อยากจะบริจาคเนี่ยสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ค ของเธอเองนะคะ
ชื่อเฟซบุ๊กจีรวดีอินพนาวค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนโอนเงินทุกครั้ง
ป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างแล้วก็สร้างเฟซบุ๊กปลอมมาหลอกลวงประชาชนนะคะ